ไปดูสถานที่ที่ประชาชนให้ความศรัทธา
แล้วก็เชื่อถือไปขอโชคขอลาบกันนะคะ
พาไปดูที่สุสานม้าลาย
ริมถนนรังสิตนครนายกอำเภอหนองเสือ

ตะเคียนทองทั้งสามต้นสามแม่ลูก
ภายในวัดบุญญาวาสบ้านเหนือเทศบาล
นครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
อยู่ในสภาพที่เป็นสีขาวโพลนค่ะ

ขาวจากแป้งผงนานาชนิดเลยนะคะ
ที่ชาวบ้านในเขตชุมชนบ้านเหนือสามัคคี

ร่วมแรงมณีไพรสนแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง
ต่างเดินทางไปกราบไหว้อย่างที่เห็นค่ะ

โรยแป้งเสร็จแล้วก็ทาถูทาถูแบบนี้ค่ะ

ตะเคียนสร้อยฟ้าและแม่ตะเคียนสร้อยแก้ว

เขาว่ากันว่าไปขอเลขขอโชคขอลาบ
วันนี้วันหวยออกนะคะยังมีเวลายังไปกันได้นะ
คุณสิงคำสิทธิมาค่ะกรรมการวัดบอกแบบนี้

เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา
ตามความฝันของพระและชาวบ้าน
เขาฝันว่ามีต้นตะเคียนอายุกว่าสามร้อยปีถูกฝังอยู่ใต้ลำห้วยแม่สอด
ต้องการให้พระสงฆ์และผู้ศรัทธาขุดขึ้นมา
แล้วเขาก็ขุดเจอจริงแล้วก็นำไปไว้ที่วัดแบบนี้
ประชาชนก็เลยนับถือศรัทธากันนะคะ
ไปดูที่จังหวัดปฐุมธานีคุณรัชพรไม่น้อยหน้า
คอหวยก็นำทูบเทียนดอกไม้ไปกราบไหว้สุสานปูนปั้นม้าลาย

นี่เป็นสถานปฏิบัติธรรมวัดอายิการามคลองเก้า

เรียบคลองเก้าฝั่งตะวันตกหมู่สองตำบลบึงบอนอำเภอหนองเสือ
เหมือนกันก็มีแป้งติดไม้ติดมือกันไปด้วย

ใช่ไปโรยแล้วก็ไปถูกันนะคะ

นายบัวเกิดนรินอายุเจ็ดสิบเก้าปีบอกแบบนี้ค่ะบอกว่า
ความจริงแล้วม้าลายเป็นสัญลักษณ์ของความปลอดภัยบนท้องถนน
ก็มีการนำม้าลายไปแก้บนสารเพียงตาที่ตั้งอยู่ริมทาง
ตามแยกจราจรต่างหลายคนคงจะคุ้นตาแล้วก็เคยเห็น
พอมีคนไปบนบานสำเร็จก็จะนำม้าลายไปแก้บนกันมากขึ้น
ม้าลายเยอะแบบที่เห็นค่ะ
แล้วก็บางที่เนี่ยม้าลายเต็มไปหมดจนไม่มีที่วางแล้วนะคะ
จึงต้องมีการขนย้ายม้าลายไปไว้สถานที่แห่งใหม่เพื่อปรับภูมิทัศน์
บางส่วนบอกว่าม้าลายหักชำรุดก็จะถูกนำไปกองเป็นฐานกว้าง เก้า เมตร
กลายเป็นสุสานม้าลายมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ
ปิดท้ายกันที่ราชบุรีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ต้องขออนุญาตบอกบ้านเลขที่กันหน่อยนะคะ
บ้านเลขที่ หกสิบสามทับหนึ่ง หมู่หนึ่ง ตำบลคลองข่อย อำเภอโพธาราม
เป็นบ้านของนางสุวรรณขันติทงชัยอายุเจ็ดสิบห้าปี
มีลูกเจี๊ยบประหลาดแบบนี้ค่ะอายุสิบวันนะ

มีสี่ขา ปกติลูกเจี๊ยบนี่มีสองขาใช่ไหมนี่มี สี่ ขา เออใช่ ค่ะ
ขาหลักเนี่ยยังเดินได้ปกตินะแต่สองขาหลังที่งอกออกมา
ก็งอกมาใกล้กับก้นใช้อะไรไม่ได้เป็นขางอกออกมาเฉย

แต่ลูกเจี๊ยบยังเดินได้นะคะใช้สองขาหน้าขาหลักเนี่ยเดินเนี่ยเห็นไหม
หลังจากเล็กไม่มีแรง ก็แปลก ก็เลยมาบอกค่ะ อืม
แล้วก็บอกบ้านเลขที่เผื่อไปด้วยคร่าวนะคะ